วันหยุดสบายๆหลายคนพาครอบครัวไปเดินเล่นไปเที่ยวห้างไปซื้อของจับจ่ายใช้สอยใช่ไหมครับ
แต่ปรากฏว่ามีคนบาดเจ็บเพราะว่าไม้ระแนงที่ประดับอยู่บนหลังบนฝ้าเพดาน
มันร่วงลงมาฟาดหัวลูกค้าที่เดินเลือกซื้อของอยู่ครับ
และนี่คือภาพของคนเจ็บคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองดูนะฮะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยคือเขา ต้องรีบไปช่วยเหลือเพราะว่าไอ้ไม้แผ่นแบบนี้มันร่วงลงมา โอ้โฮ
ใช่ครับ แล้วมีภาพของคนเจ็บขึ้นภาพมาได้เลยครับ
พันหัวแบบนี้เลยครับมิ้นคุณผู้ชมครับ

เจ็บกันสามคนผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสองเป็นลูกค้าที่มาใช้บริการที่ห้างแห่งหนึ่ง
ตั้งอยู่ริมถนนศรีนครินครับในตัวเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
นี่ฮะ โอ้โห เจ้าหน้าที่ต้องมาช่วยกัน

จากที่แปะผ้าพันแผลก่อนจะพันคือกลางศีรษะเลยนะ
ขึ้นภาพคู่ขนานกับชิ้นไม้เมื่อกี้ได้เลยครับ

ไอ้ตัวแผ่นไม้เนี่ยมันหนานิ้วหนึ่งถึงนิ้วครึ่งอะ
แล้วกว้างเนี่ยหนึ่งคืบ แล้วยาวประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ อุ้ยตาย

เอาทีนี้ถามว่าไม้มันล่วงมาจากไหนเนี่ย ดูภาพนี้ครับ ค่ะ
จะเป็นภาพที่เป็นเพดานหลังคาเนี่ยนะฮะ
มองขึ้นไปปั๊บมันจะมีซี่ไม้แหว่งหายไปประมาณสักสองสามแผ่นน่ะ
มันจะเป็นระแนงไม้ประดับตกแต่งอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ
แล้วมันจะมีจุดหนึ่งนี่มิ้นคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะ
ตำแหน่ง หนึ่ง สอง แล้วมันเว้าแหว่งหายไปไหนอะแล้วมันก็มาต่อเนี่ยแผ่นต่อไปเนี่ยครับ
คานไม้มันร่วงลงมาเป็นคานไม้ที่เอาไว้ประดับความสวยงามใต้เพดานของห้างแห่งหนึ่ง
ลงมาฟาดหัวลูกค้าที่เขามาเดินเลือกซื้อของแล้วก็บาดเจ็บ
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าจังหวะที่คนเจ็บกำลังเดินผ่านจุดนั้นเนี่ย
ไอ้ท่อนไม้ระแนงที่ประดับอยู่บนเพดานตรงจุดนั้นพร้อมกับหลอดไฟร่วงลงมา
คือบางคนเข้ามากับแฟน แฟนเดินผ่านไป ส่วนอีกคนหนึ่งกำลังจะเดินตามมา รับเคราะห์ไปเลยครับ ค่ะ

มไฟมันมาพร้อมกันแต่ผู้ชายโดนโดนตัดน่าจะ

ในขณะที่แฟนของหนึ่งในผู้บาดเจ็บนะครับ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าคือมาเดินซื้อของในห้างอย่างที่ผมบอกนะ
แล้วก็ได้ยินเสียงคล้ายเหมือนของหล่น
แล้วมันก็หล่นลงมาโดนเข้าไปที่หัวของแฟนอย่างจังเลย
แล้วคนที่เดินตามหลังมาก็โดนด้วยอีกคนนึงอีก
เลยอยากจะฝากให้ทางห้างช่วยดูแลเรื่องของความปลอดภัย
รวมถึงค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลทุกอย่างด้วยครับ
คือเข้าไปซื้อของตรงนั้นอะต้องต้องเดินผ่านตรงนั้นแบบคนน่าจะเดินผ่านเยอะมากอะน่าจะต้องมีการตรวจสอบหรืออะไรบ้างเพราะว่ามันอาจจะทำมานานหรืออะไรก็ไม่รู้อะจังหวะเราเดินได้ยินเสียงเหมือนกิ่งไม้ร่วงก็ ร่วงลงมาเลย ได้ยินเสียงเหมือนกิ่งไม้ร่วงใครจะไปคิดว่า ไม้ร่วงจริงๆแต่ว่าเป็นไม้ระแนง
ประดับบนหลังคาแล้วมันล่วงใส่หัวแฟนใส่หัว
ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ

แล้วก็มาตรการในการป้องกันความปลอดภัยและสาเหตุ

เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าและจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ